เขาบอกว่าแม่น้ำบางประกงเนี่ยกำลังแย่เลยนะ
เพราะว่าสัตว์น้ำเนี่ยนะครับลอยคอตายเหนือผิวน้ำครับ
สาเหตุนั้นเพราะว่าค่าออกซิเจนที่อยู่ในน้ำ
คุณผู้ชมครับอยู่ในระดับที่วิกฤตนะฮะ
นี่ครับคลิปนี้ครับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ฝูงปลาที่แม่น้ำบางประกงฉะเชิงเซาครับ
ไหว้ไปที่กระชังปลาของชาวบ้าน

เพื่อจะขอแบ่งปันออกซิเจน
เนื่องจากน้ำในแม่น้ำนั้นกำลังขาดออกซิเจนอย่างหนักนะครับ
ผู้สื่อข่าวครับลงพื้นที่ตรวจสอบ
พบว่าบริเวณกระชังปลากระพงของชาวบ้านนั้น
ซึ่งมีระบบผลิตออกซิเจนนะครับ
จะไปเจอปรากฏกลุ่มหนึ่งครับ
ว่ายวนเวียนอยู่แถวนั้นขอแบ่งปันออกซิเจน
บางบ้านที่ผลิตออกซิเจนไม่ทันทำให้ปลาเป็นปลากระพงที่เลี้ยงไว้ ตายหมดนะฮะ ค่ะ
นอกจากนี้ครับปลาลิ้นหมาปรากฏไหว้ขึ้นมา
หายใจบนผิวน้ำมีบางตัวครับพยายามดีดตัวขึ้นฝั่งด้วย นะฮะคุณผู้ชม โอ้ เนี่ยค่ะ
หาออกซิเจนเนอะ อืมนะฮะ

กุ้งครับกุ้งแม่น้ำเนี่ยแน่นอนเจอผลกระทบไม่แพ้กันครับ
พยายามเนี่ยฮะดิ้นขึ้นมาแถวริมตลิ่งนะครับชาวบ้านก็ดักจับไปได้โอ้โหเยอะแยะมากมายนะหลายกิโลกรัมด้วยกันครับค่ะ
ไปสอบถามทางผอ.ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลเดินทางมาพร้อมกับกรมประมงฉะเชิงเทราบอกว่า
ปกติครับค่าออกซิเจนในแม่น้ำบางปะกง ควรมีไม่ต่ำกว่าระดับ สี่ มิลลิกรัมต่อลิตร
แต่ว่าตอนนี้เหลือศูนย์นะฮะปัจจัยที่ทำให้เป็นแบบนี้น่าจะเกิดจากสารอินทรีย์บางชนิดครับ
ดึงค่าออกซิเจนให้ต่ำลงโดยเฉพาะเวลาน้ำลงอุณหภูมิในน้ำจะสูงขึ้นครับ
น้ำที่ต้นน้ำจะพัดเอาตะกอนอินทรีย์พวกนี้มาที่ปลายแม่น้ำครับทำให้ค่าออกซิเจน อยู่ในภาวะวิกฤตนะฮะอืม
ส่วนประเด็นที่ว่าเอ๊ะ นอกเหนือจากปัญหาที่บอกไปเนี่ยสารปนเปื้อนหรือเปล่า สารพิษไหม ค่ะ
อันนี้ต้องนำตัวอย่างน้ำเนี่ยครับแล้วก็เอาตัวปลาด้วยนะ พี่เต้นคุณผู้ชมครับไปตรวจสอบด้วย นะครับว่าปลานั้นเจอกับสารพิษหรือว่าสารปนเปื้อนอะไรอื่นๆหรือเปล่า นะค้ รับ อืมค่ะค่ะ โอ
แต่เห็นภาพเมื่อกี้แล้วก็ตกใจนะคะ ฝูงปลานี่เป็นฝูงเลยว่ายไปที่กระชังเ พื่อที่จะคือว่ายไปหาออกซิเจน นะ อืมใช่ ครับ